ครอบครัวของพี่หนุ่มสอนรามหลังจากที่มีประเด็นหย่าร้างกันไปก่อนหน้านี้
นะคะขอร้องพี่หนุ่มสอนรามอดีตสามีว่าเมื่อไหร่เธอจะได้เจอลูกบ้างต้องให้แก้ไข
ตัวเองถึงเมื่อไหร่โดยเธอได้งัดประโยคเด็ดนะคะว่า
เธอไม่ได้ทำผิดถึงขั้นฆ่าคนตายทำไมถึงเจอลูกไม่ได้
พร้อมทั้งยังบอกอีกว่ายี่สิบกว่าวันที่ผ่านมาไม่มีวันไหนเลยที่ไม่รักพี่หนุ่ม
ซึ่งเธอเอ่ยปากบอกเองว่าไม่ได้อยากกลับไปในฐานะเมียนะ
แต่อยากกลับไปในฐานะแม่ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์หนี้บางส่วนไปแล้ว
และที่ไม่เงียบหายไปจากโซเชียลก็เพราะว่าอยากจะใช้เป็นช่องทางในการส่งถึงอดีตสามีนั่นเองค่ะ
ลูก เป็นลูกของเราทั้งสองคนไม่ใช่เป็นลูกของใครคนหนึ่งนะคะ
แล้วตัวหนูไม่ได้ผิดมากมาย

คือหนูควรจะได้เจอวีจิได้แล้วอะค่ะ
หนูอยากจะขอร้องพี่หนุ่ม

หนูรู้ว่าพี่หนุ่มเป็นคนจิตใจดี

เป็นคนช่วยเหลือคน
เป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจ
ด้านพี่หนุ่มสอนรามเองนะคุณผู้ชม
แคปข้อความสนทนากับคุณติ๊ก
โดยเป็นข้อความที่สาวติ๊กพิมพ์ไปหาบอกว่า

ซึ่งพี่หนุ่มก็ตอบกลับไปว่า
ให้ติดต่อที่ทนายความส่วนตัวนะครับ

ซึ่งตอนนี้เธอเองก็ไม่ได้เจอลูกมาประมาณยี่สิบกว่าวันแล้ว

อะถ้าอยากเจอก็ไปคุยกับทนายความส่วนตัวแล้วกันนะ
ก็คือว่าตอนนี้พี่หนุ่มเองก็คงต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็คือไม่ขอยุ่งเกี่ยวเลยละกันให้ทางทนายจัดการนะคะ